ข่าวยายศรีเมื่อวานนี้มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
หลังจากเห็นภาพลูกหลานเอาน้ำมนต์ราดราดแล้วยายก็ผลักยายก็ผลักยายก็ผลัก
เขาบอกนี่ไงปอบมันสู้
แล้วก็ยังเชื่ออยู่ว่าพฤติกรรมของคุณยายที่เปลี่ยนไปจากคนที่เรียบร้อยเรียบร้อยเป็นก้าวร้าว
ตอนกลางวันนอนสมตอนกลางคืนดีดขึ้นมาเชียว
ก็ทำให้คือเรียกร้องไปให้หมอปลาหมอปลามาช่วยพิสูจน์ให้หน่อยนะครับ
แต่ก่อนจะไปเห็นนะฮะว่าหมอปลาเนี่ยมาแล้วพิสูจน์ยังไงแล้วตกลงเป็นปอบหรือไม่เป็นปอบนะครับ
เรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับยายศรีกันก่อนฮะ
เจอตัวจริงแล้วจะหนาว
บ่ลบต้องบ่ต้องลบหน้า อืม

กันไกลหน่วยกันไกลพี่กันไกล

แฮะหนีทำไม
ไหนล่ะผู้ชายไปไหนเมื่อลุงช่วยช่วยอาจารย์
จับประตูไว้แกจะเข้าประตูเออ
แม่ขอบิณฑบาตเด้อ ขอบิณฑบาตแม่
แม่นแม่นอยู่ ห้าสิบบาทห้าสิบบาทเอาอะไร
นี่เป็นการรดน้ำมนต์ครั้งล่าสุดของยายศรีครับคุณผู้ชมครับ
คือลูกหลานยังเชื่อว่าจะได้ปัดเป่าไล่ปอบออกจากตัวยาย
แต่สุดท้ายยายศรีก็ยังอาการเหมือนเดิมพูดจา
ท่านพูดไม่ค่อยรู้เรื่องกลางวันนอนไม่มีแรง
กลางคืนกระปรี้กระเป๋ามีแรงขึ้นมาเลย
ท่านชอบนอนคลุมโปรงขี้โวยวายสวดมนต์ก็สวด
ข้าวไม่กินกินแต่ผลไม้นี่คือยายศรีนอนอยู่ฮะ

และยังมีคำพูดแปลกเวลาชาวบ้านถามว่า ไปไหน
ยายศรีตอบว่าฉันจะหนีผีไอ้พลอย

นอกจากนี้นะครับยายศรียังมีอาการปวดท้อง

จะพาไปหาหมอเท่าไหร่ก็รักษาไม่หายสักที
ล่าสุดครับสิ่งที่ญาติญาติลูกเรียกร้องไปมาแล้ว
เดี๋ยวนี้ออกงานคู่กันด้วย
หมอปลามาครับมือปราบสัมภเวษี

พระมหาภัยวันมาครับเดี๋ยวนี้ออกงานคู่กัน
ไปเลยที่บ้านของยายศรีที่ตะบนนายยางกลัก

พอไปถึงหมอปลาเนี่ยหมอปลาเนี่ยยังไม่เจอยายศรีนะ

แต่ก็ดีแล้วนะความจริงที่ส่งยายไปที่โรงพยาบาล
ครับนี่แหละฮะแต่ว่ามาคุยกับคนนี้ก่อน
หมอปลาเข้าไปคุยสอบถามจากลูกสาวคือนางอำนวย
โดยหมอปลาบอกว่า ผมสัมผัสไม่ได้เลย
สื่อไม่ได้เลยถึงดวงวิญญาณหรือสิ่งชั่วร้าย
หรือผีปอบตนไหนในบ้านหลังนี้
เพราะปกติถ้าเกิดว่าหมอปลาลงพื้นที่แล้วมีวิญญาณอะไร

พอไม่มีปั๊บก็ขอเข้าไปดูบ้านยายศรีหน่อย
ไหนอยู่ตรงไหนนอนตรงไหนกินตรงไหนเข้ามาแล้ว
เป็นบ้านสังกษีครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เห็นในภาพ
จากนั้นก็ออกมาย้ำบอกว่ายายศรีไม่ใช่ปอบนะ
เป็นอาการของคนแก่หลงลืม

หรือว่าถูกกดดันจากชาวบ้าน
และถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบ
ฟังหมอปลาพูดหน่อยฮะ นี่อาการจากคนที่เป็นโรคคนแก่นะ
แต่วิทยาศาสตร์ก็บอกว่าอะไรไม่รู้แต่อันนี้คือลักษณะนี้คืออาการของโรคคนแก่ แต่อันนี้คือผมไม่ได้แช่งนะ แม่ก็คงจะอยู่กับเราไม่นาน
ถ้าอาการคือมันค่อนข้างที่จะซุด ผู้สูงอายุอะ
มีอาการอันไซเมอร์พี่หมอปลาแกไม่ได้โดนปอบ
อันนี้ผมถามหลวงพี่หลวงพี่พูดชี้ชัดแล้วว่า
พระสงฆ์เนี่ยไล่ผีปอบได้ไหม มันไล่ไม่ได้

พี่อำนวยลูกสาวยายศรีนั่งปาดน้ำตาอยู่
ไม่ได้ดีใจนะที่หมอปลาบอกว่ายายศรีไม่เป็นปอบ
แต่สิ่งที่หมอปลาพูดทั้งหมดมันแทงใจดำฮะ
มันแทงใจดำอะไรนะครับ
คือมันไปสอดคล้องกับเรื่องของที่คนมาด่ากดดัน
ว่าครอบครัวเกิดความเครียดจากความยากจนเนี่ย
สิ่งเหล่านี้มันเป็นแรงขับออกมาฮะ

แต่ว่าเอาจริงนะลูกก็บอกว่า
เอาจริงคือฉันก็ไม่ได้คิดนะว่าแม่เป็นปอบ

ก็เลยกลายเป็นเอาแม่ไปรดน้ำมนต์
อยากให้ชาวบ้านสบายใจว่าแม่ไม่ได้เป็นปอบ
มาถึงจุดนี้แล้วผมพูดเลยนะ

ตั้งแต่เมื่อวานที่แกผลักถังน้ำมนต์ออก
แกก็ต้องหนาวเป็นธรรมดาใช่ไหม คือแบบตัวสั่นอยู่แบบนั้น เห็นแล้วสะท้อนใจน่ะ
ผู้ชมครับสิ่งที่หมอปลาบอกแล้วก็สอดคล้องกับสิ่งที่หมอพูดหมอจริงนะนายแพทย์เนี่ยพูด เออนะ แพทย์แผนปัจจุบัน
คือที่ลูกพายายศรีไปตรวจอาการ
กษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตะบลนายางกลักเนี่ย

ยายศรีท่านเป็นโรคสมองเสื่อมครับ นั่นไง

จะต้องรับประทานยาที่ช่วยบำรุงประสาท
ปรับสารเคมีในสมอง
คือดูแลสมองกันไปประคองสมองกันไป

มันเสื่อมแล้วมันก็เสื่อมเลยฮะสมองเนี่ยนะครับ
แล้วคุณหมอก็ยังบอกว่า

ยายศรีก็จะเป็นตลอดไปนะ

ยายศรียังมีโรคประจำตัวอยู่หลายโรค
โอ้โหมันเป็นโรคที่เป็นมาพร้อมกัน

ไขมันความดัน
นี่ไม่รู้ว่าจะมีเบาหวานด้วยหรือเปล่า
เพราะธรรมดาสามโลกนี้มันจะจูงมือกันมาพร้อมกัน
ตาก็ยังฝ้ายังฟางหูก็ยังตึง
ขาท่านก็ไม่แข็งแรง
ส่วนตัวเลยนะอันนี้ส่วนตัวนัทพงศ์เลยนะส่วนตัว

หนักกว่านี้นะ อันนี้ส่วนตัวเลยจากใจผมเลย

เพราะว่าก่อนหน้านี้ต้องอยู่บ้านคนเดียว
แล้วลูกหลานก็ไปทำงานต่างจังหวัดกันหมด

ทีนี้ลูกก็บอกว่าก็อยากฝากสื่อมวลชนนะนะ

ชาวบ้านรับรู้รับทราบพร้อมกันนะ

อย่าไปรังเกียจครอบครัวของท่าน
ให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขแล้วกันนะครับ